ในการตรวจสอบเส้นทางการเงินของขบวนการค้ายาเสพติดเครือข่ายของนายไซสนะนะคะ
คือทั้งสองท่านเนี่ยยังไม่ไปพบกับพนักงานสอบสวน
บอกว่ายังไม่เห็นหมายขอเลื่อนไปเป็นวันศุกร์นี้

ตำรวจบอกว่าเลื่อนได้ค่ะยังไม่ออกหมายเรียกครั้งที่สอง
แต่ถ้าวันศุกร์ไม่มาเนี่ยอาจจะมีหมายเรียกครั้งที่สองตามมานะคะ
หลังจากที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ออกหมายเรียกนางสาวนับประพาตันตระกูล
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงิน

พลตำรวจรีชาตรีภัยศาลศิลป
คุณแพทย์นับประพากับพวกรวมสี่คนได้ส่งหนังสือ
ขอเลื่อนเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนค่ะ
คือเลื่อนออกไปเป็นวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้
คุณแพทย์บอกว่าไม่ได้รับหมายเรียกนะคะ
แล้วก็ติดภารกิจสำคัญด้วย
ในชั้นนี้พนักงานสอบสวนยังไม่ออกหมายเรียกครั้งที่สอง

พนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกครั้งที่
ให้ไปพบกับตำรวจในวันที่ยี่สิบมีนาคม

ว่าจะไปพบกับพนักงานสอบสวนหรือเปล่า
ซึ่งก็ยืนยันค่ะว่าคดีนี้เนี่ยจำเป็นต้องเรียกคุณแพทย์ณปภา

เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมทางการเงินของเบนท์เรสซิ่ง
โดยเฉพาะการซื้อรถลัมโบกินี่
เพราะว่าจากรายงานของกรมสรรพากร
เนี่ยเขาแจ้งว่ามีรายได้สองแสนบาทต่อปี
แต่ว่าคุณผู้ชมคะ รถลัมโบกินี่เนี่ยผ่อนเนี่ยนะ
เบ้นเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าเดือนละกว่า สามแสนบาท
มันเหมือนกับมันไม่ตรงกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการขอข้อมูล
การทำธุรกรรมทางการเงินของคุณแพทย์
และแม่ของคุณเบ้นนะคะจากสถาบันการเงิน
พบว่ามีการโอนเงินเข้าออกหลายครั้งเลยค่ะ

เพราะว่าเป็นข้อมูลในสำนวนคดีนะคะ